อย่างที่คุณพีรวัตรบอกนะคะว่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ตอนนี้ประสบปัญหาภัยแรงค่อนข้างหนักนะคะ

เหลือน้ำเพียงร้อยละสี่สิบเท่านั้นก็เกรงว่าสัตว์ป่าจะออกนอกพื้นที่ไปหาแหล่งน้ำด้านนอก
ติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
พาทีมข่าวเข้าสำรวจสภาพความแห้งแล้งบริเวณทุ่งสลักพระ พื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่
ซึ่งเป็นจุดที่สัตว์ป่าใช้เป็นแหล่งอาหารและน้ำดื่ม โดยเฉพาะช้างป่าและสัตว์กีบอีกหลายชนิด
โดยจุดแรกเข้าสำรวจบริเวณหนองตะอางที่อยู่ห่างจากหน่วยพิทักษ์ป่าสลักพระประมาณ ห้า กิโลเมตร
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สัตว์ป่าใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมาก เนื่องจากพบเห็นรอยเท้าสัตว์หลายชนิด
ภาพที่เห็นพบว่ายังมีน้ำหลงเหลือเกือบเต็มบ่อ แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ระบุว่าปริมาณน้ำลดลงไปมากจนเหลือเพียงไม่ถึงเมตร
จากนั้นได้เดินเท้าเข้าไปในป่าลึกสำรวจบริเวณหนองวันเปรียง ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่สัตว์ป่าใช้ประโยชน์ เช่นเสือโคร่ง กระทิง และสัตว์กีบขนาดเล็ก
ซึ่งสภาพที่เห็นแตกต่างจากจุดแรกเป็นอย่างมาก โดยจุดนี้น้ำเริ่มแห้งขอด จนสามารถมองเห็นพื้นดินแตกระแหงได้อย่างชัดเจนดังภาพที่เห็น นี่ก็คือบ่อน้ำที่ช้างหรือว่าสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ จะลงมากินน้ำแล้วก็เล่นน้ำเพื่อผ่อนคลายความร้อนนะครับ ซึ่งจากสภาพที่เห็นนะครับ ก็จะพบว่า น้ำนั้นลด
สำหรับพื้นที่ทุ่งสลักพระมีแหล่งน้ำทั้งหมดกว่า
แห่ง ซึ่งสามารถใช้การได้เพียง สิบหก แห่งเท่านั้น
หรือคิดเป็นร้อยละสี่สิบของแหล่งน้ำทั้งหมด
แต่จากการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่พบว่า
บ่อน้ำบางแห่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่
ขณะนี้เริ่มลดปริมาณลงเป็นอย่างมาก

เช่นเดียวกับห้วยสลักพระและห้วยสะดอง
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ไหลตลอดทั้งปี
แต่ในปีนี้กลับพบว่าไหลน้อยลง
จนกังวลว่าสัตว์ป่าจะออกมาหาแหล่งน้ำ

สถานการณ์ภัยแล้งปีนี้เทียบปีที่ผ่านมาถือว่าหนัก
ครับเพราะปีนี้มันฝนน้อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำให้ณวันนี้ แหล่งน้ำที่เรามีอยู่
เนี่ยมันเริ่ม น้อยถอยลงไปเยอะทีเดียว
ซึ่งเราได้จัดการแหล่งน้ำไว้พอสมควรนะที่นี่นะครับ
ถือว่ามีปัญหาเยอะกว่าปีก่อนๆครับผม
ปริมาณน้ำในแหล่งต่างๆในพื้นที่ป่าลดลงอย่างต่อเนื่อง
นอกจากจะส่งผลกระทบกับสัตว์ป่าแล้ว
ยังส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ตามหน่วยพิทักษ์ป่ารอบพื้นที่อนุรักษ์
ซึ่งขณะนี้เริ่มขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค
เพราะแหล่งน้ำที่ใช้เป็นประจำเริ่มลดน้อยลง
และมีกลิ่นเหม็นจนไม่สามารถใช้งานได้
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนตรวจพื้นที่ป่า

เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำในการดื่มกิน
และน้ำที่มีอยู่ไม่สามารถใช้การได้

จนต้องปรับแผนการดำเนินงานลงชั่วคราว
สราช ลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน